ปีก่อนหน้านี้นะครับเล่นในรอบแบ่งกลุ่มมาโดยตลอดครับ
แล้วก็เคยผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้าย
ครั้งนี้ก็หวังแบบนั้นเหมือนกันนะครับต้องการสร้างบริษัทอีกครั้งหนึ่ง
ไปให้ไกลกว่ารอบแปดทีมหรืออย่างน้อยต้องจบที่รอบแปดทีมให้ได้ครับ
จ่ายลูกนี้หลุดเข้ามานะครับนาทีสิบห้าแล้วก็เป็นทาง
แดนหน้าไม่มีใครกดดันครับจากนั้นลูกที่สองตามมาครับ
ก็ครึ่งแรกก็จบที่สกอร์นี้นะครับสองประตูต่อศูนย์
ลูกนี้เป็นใบแดงโดนไล่ออกจากสนามเลยนะครับ
ใช่ครับ เสียบหนักจริงๆลูกนี้แล้วก็โดนใบแดงไล่ออกไปนะครับ
ยังฟอร์มฮอตไม่เลิกยิงประตูที่สี่ให้กับตัวเองในเกมนี้
เป็นสกอร์ที่ไม่น่าเชื่อนะครับบุรีรัมย์นั้นไม่เคยเสียประตูเยอะขนาดนี้ขาดลอยขนาดนี้มาก่อนครับ
เท่านั้นไม่พอคุณผู้ชมครับก่อนหมดเวลานาทีเดียวนะครับ
และยังเป็นการหยุดสถิติไม่แพ้ทีมใดติดต่อกันไว้ที่ สี่สิบห้า นัดอีกด้วยครับ
ซึ่งทางด้านในในวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรำครับยอมรับถึงความพ่ายแพ้ในครั้งนี้
ก็ สำหรับผมมันเป็น ความเจ็บปวดที่สุดในการทำฟุตบอลนะครับ
ตั้งแต่ทำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมา วันนี้นอกจากสู้ไม่ได้เนี่ย ในครึ่งหลังเนี่ย
สิ่งที่เสียหายมากที่สุดก็คือไม่สู้ นั่นเป็นเรื่องที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข
สำหรับผม ชนะก็ชนะทั้งทีม แพ้ก็แพ้ทั้งทีม ไม่มีข้อแก้ตัวครับ

ก็บอกได้คำเดียวครับว่าเสียใจกับผลการแข่งขันที่ออกมานะครับ
แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดจะทำให้ดีกว่านี้
ก็ต้องช่วยกันลุ้นนะครับเอาใจช่วยเพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้เล่นต่างชาติ
แล้วก็คนที่ส่งรายชื่อไปแล้วทั้งหมดนะครับทั้งไทยและต่างชาตินั้นเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วต้องสู้ในอีกห้าเกมที่เหลือกับผู้เล่นชุดนี้
และพอเสียประตูแรกนักเตะดูจะเสียกำลังใจทั้งหมดแต่ทีมนั้นยังไม่ยอมแพ้และพร้อมจะสู้ต่อไปครับ
ซึ่งพวกเขาออกสตาร์ทได้ดีเกินคาดแต่ทีมก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงซึ่งในอีกห้าเกมที่เหลือของรอบแบ่งกลุ่มต้องมีการแก้ไขเล็กน้อยเหมือนกันนะครับ
โปรแกรมนัดต่อไปของกลุ่มนี้นะครับจะแข่งขันในวันที่หนึ่งมีนาคม